สำหรับคดีดังกรณีว่าที่เจ้าบ่าวลงมือสังหารว่าที่เจ้าสาวตัวเอง

คือก่อนหน้านี้เนี่ยทางครอบครัวเองเนี่ยไม่พอใจมากที่ตำรวจเนี่ยทำไมถึงปล่อยตัวกิ๊กไปได้
ปล่อยตัวไปได้ยังไงกันตัวเป็นพยานด้วยแต่ว่าล่าสุดออกหมายจับแล้วนะคะ

ถูกต้องสอบปากคำอยู่เลยนะคะซึ่งเจ้าตัวยอมรับค่ะว่าเป็นคนจัดหาปืนที่ใช้สังหารเนี่ยให้กับนายเก่ง
ครับ ตอนนี้โดน สาม ข้อหาเหมือนนายเก่งเลยนะครับ ก็คือฆ่าผู้อื่นโดยร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
มีอาวุธปืนไว้ในครอบครองแล้วก็พกพาอาวุธปืนโดยไม่มีเหตุจำเป็น
แต่นายเก่งรู้สึกว่าจะโดนแจ้งข้อหาเพิ่มอีกนะก็คือเรื่องของลักทรัพย

ภูทรสลุยจังหวัดชุมพรนะคะก็สอบปากคำนางสาวนรมนช่วยสมบัติวัย ยี่สิบสาม ปี
เป็นลูกจ้างการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอหลังสวน
ผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัดชุมพร

ร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและไตรตรองไว้ก่อน
โดยเจ้าหน้าที่เนี่ยรู้มาว่านางสาวนรมนคนนี้แหละ
ที่เป็นคนจัดหาติดต่อซื้อปืนจากแก๊งวัยรุ่นในอำเภอหลังสวน
เอามาให้กับนายเก่งเพื่อไปก่อเหตุยิงหมอปอ
เจ้าหน้าที่ทันตะสาธารณสุขโรงพยาบาลสลุยค่ะ
ก็ทำให้หมอปอเสียชีวิตนะคะ
คือเจ้าหน้าที่ได้หลักฐานแบบนี้แล้วเชื่อมั่นในหลักฐานแล้ว
ก็เลยไปขออนุมัติหมายจับ
แล้วก็สารจังหวัดชุมพรอนุมัติหมายจับ

เจ้าหน้าที่ไปตามจับกลุ่มตัวนางสาวนรมนได้ที่บ้านพัก
แล้วก็ควบคุมตัวมาสอบสวนเลยนะฮะ
นี่แหละค่ะก็คือคนนี้ก็คือนางสาวนรมนนะคะ
โดยเจ้าตัวสารภาพนะยอมสารภาพ
ตอนแรกบอกไม่รู้เรื่องใช่ไหมบอกแค่ขับรถมารับมาส่งเฉย

สุดท้ายยอมรับบอกว่าเป็นคนซื้อปืนให้นายเก่งจริง
หลังฝ่ายชายมาอ้างค่ะบอกว่าอยากได้ปืนไว้ป้องกันตัว
ส่วนคืนเกิดเหตุเธอบอกว่าเธอเป็นคนขับรถยนต์ไปส่งฝ่ายชายเอง
แต่ไม่รู้ว่าฝ่ายชายจะไปก่อเหตุยิงนางสาวนนทิยาจนเสียชีวิต
เพราะเจ้าตัวบอกว่าจะเข้าไปพูดคุยเคลียร์ปัญหาเท่านั้น
พนักงานสอบสวนก็บอกนะคะว่าหลังก่อเหตุแล้วเนี่ย
นางสาวนรมนก็รับนายเก่งออกมาก่อนที่จะนำปืนไปทิ้ง

ซึ่งก่อนและหลังจากที่ในเก่งก่อเหตุ
นางสาวนรมนถือว่ารับรู้เหตุการณ์ทั้งหมดนะคะ
จัดหาปืนให้ด้วยแถมยังขับรถพาไปทิ้งปืนอีก
เจ้าที่เขาก็เลยมองว่าเนี่ยถือเป็นการร่วมกันในการกระทำความผิดแล้ว
ซึ่งผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชุมพรยืนยันเลยว่า
ก็จะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายนั่นแหละ เบื้องต้นรับว่าเขาเป็นคนซื้อมาเองนะครับ ราคา เจ็ดพัน บาทนะครับ ครับผม ทรัพย์สินอะไรหายไปหรือเปล่า
การยืนยันนะครับหลังจากที่ตัวผมเองนะครับนิติวิทยาศาสตร์พิสูจน์หลักฐานนะครับแพทย์และก็ญาตินะครับ

เป็นพี่ของคุณป๋อผู้เสียชีวิตเนี่ย
ก็เข้าไปตรวจสอบในบ้านแล้วนะครับ
มันมีร่องรอยการรื้อค้นแต่ไม่พบสิ่งของมีค่าครับ
ผมขออนุญาตบอกว่าให้ความเป็นธรรมคู่กรณีครับ
นะครับทั้งผู้ที่เสียชีวิตนะครับ
และก็ผู้ต้องหาที่ถูกจับกลุ่มได้และรับสาภาพไปแล้ว

มันยังไม่ปรากฏชัดเจนนะครับว่าใครเรื่องเงินเรื่องทองอย่างไร
คือตอนนี้สำคัญก็ต้องหาอาวุธสังหารให้ได้นะคะ
แล้วก็ต้องหาพยานหลักฐานแวดล้อมประกอบทั้งหมดให้ชัดเจนด้วย

เจ้าหน้าที่ก็เตรียมนำตัวนางสาวนรมนไปฝากขังที่ศาลจังหวัดชุมพรภายใน หนึ่งถึงสอง วันนี้ค่ะ
ครับส่วนทางครอบครัวเองก็สรุปแล้วว่าจะมีพิธีชาปนกิจศพของหมอปอนะ
ในวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมนี้
ก็คือจริงแล้วก็คือวันที่เป็นการกำหนดงานแต่งงานนั่นเอง